เอาล่ะคุณผู้ชมคะมาเริ่มกันที่ข่าวแรกนะคะ
สำหรับนักร้องลูกทุ่งขวัญใจมหาชนหญิงลีศรีจุมพล
คุณผู้ชมก่อนหน้านี้ทำเอาเราเอาตกอกตกใจกันมาแล้ว
กับการผ่าตัดดูดไขมันออกเยอะมากสองหลอดเลย

ถูกล่าสุดมีอีกแล้วค่ะมีการเจาะเอาไขมันบริเวณข้างจมูกออก

เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูภาพพร้อมกันก่อนเลยค่ะ
มีแผล แผลเลือดซิบๆนะคะ แต่เป็นแผลเล็กมากนะคะ
ก็มีตรงนี้ ตรงนี้ นี่ตรงนี้
มีเลือดอยู่
ก็ต้องล้างหน้าแล้วก็ใส่ยาแก้อักเสบด่วน
เลยนะคะ อะกี่กี่จุด เลือดเลือดเลือดเลือด

ถ้างั้นเราก็ต้องเลื่อนเป็นวันหน้าสำหรับการผ่า
อุปสรรคความเจ็บปวดของร่างกายถ้ามันสบายใจมันก็จะดีขึ้นนะคะ
วันนี้ที่หญิงกล้าแสดงออกในส่วนของใบหน้าหญิงก็ให้ทุกคนรู้ว่าหญิงลีกำลังจะกลับมานะ
ก็เป็นการยืนยันนะว่าโอเคขึ้นแล้วนะคะนี่แหละเป็นโฉมหน้าหลังจากที่เข้ารับการผ่าตัดอีกรอบของหญิงลีศรีจุมพล
เจ้าตัวยืนยันผ่านผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐนะคะว่าที่ต้องเข้ารับการผ่าตัดเล็กอีกรอบเนี่ย
เป็นเพราะว่าดูดไขมันคราวก่อนทำให้ใบหน้าบริเวณแก้มบุ๋มลงไป
ทำให้ดูเหี่ยวไม่สวยคุณหมอก็เลยแนะนำให้ดูดไขมันบริเวณข้างจมูกที่เราเห็นเป็นสองจุดเนี่ย
เติมในส่วนที่มันขาดก็คือบริเวณแก้มที่เขาดูดออกไปเนี่ยให้สวยเป๊ะเหมือนเดิม
ส่วนอาการป่วยอื่นก็ต้องรักษาอย่างต่อเนื่องไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง
แต่ที่แน่ค่ะกำลังใจหญิงลีเนี่ยเต็มเปี่ยมเหมือนเดิมเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม
คือจริงแล้วเนี่ยหญิงลีเนี่ยเขาป่วยเป็นไทรอยด์เป็นพิษ

ประกอบกับกล้ามเนื้อขาอ่อนแรง
อย่างที่เราได้นำเสนอกันไปในช่วงก่อนคือหญิงลีเดินไม่ได้เลยนะคะ
เรียวแล้วก็เล็กมากแต่ว่าตอนนี้อาการดีขึ้นเริ่มกลับมารับงานแล้ว
คือตอนนี้ถ้าเกิดว่าดูหน้าพี่หญิงลีโดยรวมเนี่ยดีขึ้นเยอะมากนะ

แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยกล้าจะออกมาเปิดเผยว่าตอนนี้หน้าตาเป็นยังไงแล้วบ้าง

ทุกครั้งที่พี่หญิงลีออกมาพูดเนี่ยเต็มไปด้วยรอยยิ้ม
คือทำให้แฟนเพลงไม่ตกอกไม่ตกใจว่าอย่างนั้นเถอะนะ